สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ไม่ทันแล้วสดแล้วคุณสดแล้วคุณสด ใหม่ สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ อ๋อสดครับผม สดจริง ให้เยอะค่ะ
วันนี้น้องแองจี้ขึ้นมานั่งอยู่กับเราตรงนี้ด้วยนะคะ
เพราะว่าพี่หนุ่มยังมาไม่ถึงค่ะพี่หนุ่มรถติดอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ
วันนี้ข้างหน้าวิภาวดีรถติดมากทีเดียวคุณผ้ามานะคะวันนี้
แองจี้ไม่แปลกครับแปลกที่ผมมาครั้งแรกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม

เคยมาขอคิวไปประมาณ เจ็ดแปด ครั้งละ

ครับผมติดให้อาหารหมาที่บ้านแล้วก็เอ่อติดรดน้ำมันน้ำต้นไม้ให้แม่ครับ

อ่านข่าวสั้นฮะ

ยายกินยาตายจบ

ทุกทีพี่ไม่รับงานเย็นป่ะคะ
จริงก็ทุกวันนี้รับงานวันละงานนะฮะ

พี่พระกุ้งติดไปเลี้ยง

เพราะว่าคุณแม่นัดคิวไว้นะฮะจริงๆฮะก็

ก็ไปกินลูกชิ้นเอ่อลูกชิ้นปิ้งหน้าปากซอย ต้องนัดคิวกันเลย

เหมือนตกใจแล้วหนูเห็นในไลน์กรุ๊ปพี่อะไลน์กรุ๊ปแบบเด้งกันตลอดเวลา

กรุ๊ปนั้นน่ากลัวมากพี่เมย์น้องเคยเผลอเข้าไปอ่านครั้งหนึ่ง
กุ๊กพี่มีพี่ผ้า พี่เช้าเช้าพี่หนุ่มกัญชัยพี่ป๋อง

วันนั้นหนูเผลอสะดุดเจอมือถือของคุณแจ๊ค

แต่ไม่ควรพูดติดกันให้พูดแยกกัน

อันนี้ชื่อกรุ๊ปชื่อกรุ๊ปแล้วทำไมมันติดกันไม่ได้อะ
เราพูดติดกันสิ น้ำเลี้ยงไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไม่มีอะไรไง ก็ถ้าคนโคตรใสๆดีๆก็จะไม่มีอะไรคืออะไรอะ
แต่ละคนจังจังแบบนี้ก็จะมีอะไรนิดนึงครับผม
งงเข้าไปอีกอะ มาเข้าข่าวแรกในวันนี้ เข้าข่าวกันไหม เข้าข่าวดีกว่า
ใครอยากเข้าบอกมากรุ๊ปลับ เชิญครับเชิญครับ เรามาอัปเดต
เรื่องของจักรยานยนต์ที่เมาแอแล้วก็วิ่งย้อนสอนไปชนเด็กอายุสิบสี่ค่ะ
ซึ่งน้องคนนี้กระตันยูมากเขาเลี้ยงน้องนะคะ
ส่งน้องอีกสองคนเรียนหนังสือด้วย
ก็ผู้สื่อข่าวรายงาน
มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะหน้าร้านบะหมี่เป็ดย่างเจ๊สาย
อยู่ถนนจรรยานนท์ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซาค่ะ
ก็เป็นภาพขณะที่เด็กชายวรวุฒิอายุสิบสี่ปีนะคะ
กำลังที่จะปั่นจักรยานมาจาก หมู่บ้านของเขาบุรพานะคะ
หลังจากนำเสื้อผ้าของแม่และน้องชายอีกสองคนเนี่ย
ไปซัก แล้วก็ซื้อขนมที่น้องอยากจะกินเนี่ยกลับมาให้ด้วย
แต่ว่าระหว่างทางค่ะไปจอดรอข้ามถนน
มีชายที่อยู่ในอาการมืนเมาขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมา
ด้วย ความเร็วด้วย ก่อนจะพุ่งชนเด็กชายวรวุฒิ ย้อนด้วยนะอืม
กระเด็นไปซึ่งน้องได้รับบาดเจ็บนอนสลบอยู่บนถนนน่ะนะคะ
ส่วนชายคู่กรณีก็เสียหลักล้มลง
ก่อนจะมีคนมาเจอแล้วก็ช่วยยกรถขึ้นมา
จากนั้นเนี่ยก็รีบขี่จักรยานยนต์ไปรับเพื่อนที่ซื้อลาบ
อยู่บริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุชนแรงมากด้วย โอ้แต่ละน้อง
โดยที่คู่กรณีคนที่ชนเนี่ยไม่ได้สนใจคนเจ็บเลย
ก่อนจะรีบขี่หลบไปหลบหนีไปอีกต่างหาก

แทนที่ตัวเองจะช่วยดูไม่

ไปเสร็จตัวเองขับไปรับเพื่อนเฉยเลย
ไม่ได้สนใจน้องที่เจ็บอยู่เลย

ต้องบอกโอ้รู้สิเพราะตัวเองก็ล้มเหมือนกันเห็นไหม
โอ้โหกล้องวงจรปิดเรามีหลายมุมมากนะฮะ
เนี่ยน้องยืนนั่งจอดอยู่ปั๊บ

มีทางชนขนาดนี้น้องล้มขนาดนั้นไอ้ตัวคนที่ขับมอเตอร์ไซค์

ดังนั้นไม่มีทางที่คุณจะไม่รู้เรื่อง
เบื้องต้นค่ะมีพยานจำได้ว่าเป็นรถจักรยานยนต์สีฟ้านะคะ

แต่ว่าจำหมวดอักษรไม่ได้แล้วก็จังหวัดเนี่ยไม่ได้เลย
ชายที่ขับขี่ก็มีอาการมืนเมาอย่างหนักมาก
ทางตำรวจตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวผู้ชายคนนี้อยู่
เพื่อที่จะเอามาดำเนินคดีนะคะ
ผู้สื่อข่าวรายงานอีกบอกว่าสำหรับเด็กชายวรวุฒิเนี่ย
ต้องช่วยแม่ทำงานที่ร้านอาหารบะหมี่เป็ดย่างเจ๊สายทุกวัน

ส่วนตัวเองเนี่ยก็จะต้องช่วยงานภายในร้าน
เพราะว่าต้องช่วยแม่เก็บเงินส่งน้องชายแล้วก็น้องสาวอายุห้าขวบกับเจ็ดขวบ

ส่วนตัวเองไม่ได้เรียนนะคะ
ซึ่งหลังร้านปิดก็ต้องออกไปเอาเสื้อผ้าไปซักทุกวัน

แล้ววันนี้น้องทั้งสองคนก็อยากจะกินขนมเลย
รีบกลับมาบ้านเพื่อทำเพื่อที่จะเอาขนมเนี่ยไปให้น้อง
แต่ด้านมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
ดูจากภาพแล้วก็ไม่ได้ประมาทอะไรนะก็จอดอยู่ไหลทางนะ
เขาดูแลน้องก็ยอมเสียสละเพื่อที่ตัวเองจะไม่เรียนหนังสือแล้วก็ช่วยแม่
มันเหมือนแบบ ยิ่งกว่าละครนะพี่เมย์ เนอะบางทีเรื่องจริงหลาย ๆ อย่างบางคนอย่างอย่างรถมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนสอนมันอันตรายมากนะคะ

ก็คิดว่าน่าจะจับได้นะ เพราะว่ากล้องชัดหลายมุมเหลือเกิน
เห็นทะเบียนแต่ดันไม่รู้ว่าจังหวัดอะไรกับตัวอักษรหมวดอะไรเนี่ยไม่รู้นะคะก็ขอ

ใช่ค่ะ พี่ ชาย ตามหาพี่ชายใช่ไหมคะ มาแล้วฮะ

ประชุมเลยพี่อย่ามาอ้างงาน

ว่าดาราที่เป็นไฮโซเขาจะฟ้องแองจี้นะฮะ

เป็นเรื่องนะครับตอนนี้เขากำลังโอ้โหลงข่าวเยอะแยะมากมาย

เอาพี่หนุ่ม เขาบอกผมเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดผมว่าผมไม่รู้
ผมพูดไปงั้นแต่ว่าแองจี้เป็นคนเปิด

ไม่รู้แต่เขาไปเดาแล้วเขาเดาได้ทีนี้เขามีกฎหมายใหม่แล้ว

เก้าอี้ร้อนขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหมาเทปแรก ใช่ครับ

รายการสดรายการสด

ไปประชุมมาให้หนูชอบพี่มากอะ

แท็กอะไร แยกอะไรกับอะไรอยากรู้
อันนี้คือกุญแจตู้ อันนี้กุญแจอ่างอืม

ตู้กับอ่างตู้นี่ เก็บอะไร ครับ

ตู้ล็อกเกอร์เก็บเสื้อพงเสื้อผ้าเก็บข้าวของ

ทำไมต้องมีกุญแจอ่างด้วยพี่เคยมีไหม
ไม่เห็นที่เป็นตู้บนอ่างไงเปิดตู้ตรงอ่างปุ๊บเปิดออกมา

เดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่างมีของมีค่าเยอะ
อ่า พวกอ่างพวกอะไรพวกนั้นเป็นของมีค่าเยอะ เออ

น้องกระหลัดเพชรพี่อยากเล่าข่าวนี้ไหมเมื่อกี้
เล่าข่าวเด็กถูกมอเตอร์ไซค์ชนไปแล้ว มากค่ะพี่น่าสงสารมาก มีการช่วยเหลือน้องยังไงบ้าง เด็กคนนั้นเป็นเด็กกตัญญูด้วย อะไรนะครับ
มาคือล่าสุดก็คือตัวน้องนั้นเข้าโรงพยาบาล
นะฮะแล้วน้องก็เป็นเด็กที่ดีแล้วก็ไม่เรียนหนังสือนะอายุสิบสี่ปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็

ไม่น่าเมาจริงเพราะว่ายังขี่มอเตอร์ไซค์ของตัวเองถูก
ก็นั่นไง อืมนั่นสิก็คงก็คงแบบเมาแต่ว่าโลกด้วยอะไรด้วยนะฮะ
เนี่ยอยากให้ตามจับให้ได้นะครับ อืม ตามตามตามตาม
ไปอีกหนึ่งข่าวน้องจรัสเพชรเล่าไหม
เอาเลยเชิญฮะเชิญ อ่าน้องกระหลัดเพชรนะคะก็เขาเรียกว่า
ก็โพสต์ภาพแล้วก็ระบุข้อความของ
ญาติของนางสาวกรัฐเพชรแซ่ตุ้งอะนะคะ
กรัฐเพชรตรงซึ่งเป็นนักศึกษาคณะสถาปัตยกรรม
และการออกแบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าธนบุรี
เขาเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่จะเวิร์คชอปนะคะ
ระหว่างวันที่แปดถึงสิบหกกรกฎาคม
ทั้งนี้หลังจากที่เขาเข้าร่วมเวิร์คชอปจบลงสองวันเนี่ย
ก็ออกไปจากที่พักคนเดียว
เพื่อไปหาเพื่อนที่ศึกษาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเพื่อนของเขาอยู่ที่นั่น
วันพฤหัสที่ สิบแปด กรกฎาคมหลังจากนั้นตั้งแต่เที่ยงจนถึงตีสี่ของวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม

แล้วก็ไม่มีการอ่านข้อความในไลน์
ก็มีการแจ้งความกับตำรวจไว้นะคะ
ที่สถานีตำรวจที่หนึ่งของที่ญี่ปุ่น
ทั้งนี้เนี่ยพี่สาวเขาก็อัปเดตข้อมูลบอกว่า

แต่ว่ายังไม่ได้มีการติดต่อกลับมา

คือไม่มีการเคลื่อนไหวเลยตั้งแต่เที่ยงของเมื่อวาน

เช็คบัตรเครดิตก็ไม่มีการใช้จ่ายอะไรเลยของเมื่อวาน
อีกอย่างคือน้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อย
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช้แต่โทรศัพท์
ไม่น่าจะเป็นเรื่องของแบบโทรศัพท์หายไป
อีกอย่างเป็นคนตรงต่อเวลามากด้วย
ขณะที่สถานทูตไทยในโตเกียวก็รับเรื่องเอาไว้แล้ว
ทางญาติกำลังหาตั๋วบินมาที่ญี่ปุ่น

มาเมื่อเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาที่ญี่ปุ่นค่ะ
พี่สาวของน้องกระหลัดเพชรเนี่ยก็ส่งข้อความมายังเพจบอกว่า

และถูกกักอยู่ที่สถานีตำรวจค่ะ

กำลังเดินทางไปก็น่าจะเป็นเรื่องที่น้องเนี่ยไม่พกพาสปอร์ตออกไป

ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริงค่ะ
ทางบ้านเนี่ยกำลังเดินทางไปรับน้องค่ะ
ปกติเนี่ยถ้าติดต่อไม่ได้มีสี่กรณีใหญ่ๆคือหนึ่ง ตั้งใจที่จะให้ติดต่อไม่ได้ อืม

ก็คือเอาเรียกว่าตำรวจกักตัวเอาไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก

ก็เลยไม่มีการแจ้งอะไรไปไม่ให้ติดต่อใคร
และสี่ก็คือมีปัญหาด้านอุปกรณ์สื่อสาร
ขณะเดียวกันก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ก็เข้ามาแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมอีก
บอกว่าสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้การช่วยเหลือ
เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยที่น้องศึกษาอยู่ค่ะ
หากได้ข้อมูลเพิ่มเติมรบกวนขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ทางคณะหรือว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
กำลังประสานกับทุกหน่วยงานที่สามารถทำได้

เฟซบุ๊กดังกล่าวก็โพสต์ข้อความระบุว่า
เมื่อเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาที่ญี่ปุ่น
พี่สาวกรัฐเพชรเนี่ยก็ได้ส่งข้อความมายังเพจ

แล้วก็ถูกกักตัวอยู่ที่สถานีตำรวจ

สถานทูตก็ยังไปไม่ถึงกำลังเดินทางไป
น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่พกพาสปอร์ต

ถ้าไม่พกพาสปอร์ตออกไปข้างนอกมัน

ถ้าเกิดว่าไปแล้วไปทำผิดกฎหมายเล็กน้อย

ไปข้ามถนนตอนสัญญาณไฟยังไม่ได้เปิด อืม

ซึ่งการกักตัวของเขามันอย่างที่บอกไปมันมีอยู่สี่สาเหตุ

ไม่มีอะไรก็สบายใจกันได้นะครับ

คนนี้กระหลัดเพชรคนนี้กระจับเพชร

คือผมอะเคยไปแล้วลืมของที่ญี่ปุ่นนะ อ่า
ลืมของที่หน้าร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่ง
แล้วเราก็ขับรถไปไกลแล้วครับเป็นร้อยกิโลแล้วอะ
ปรากฏนึกขึ้นได้ว่าของหายพาสปอร์ตนั่นแหละ

ก็เลย นึกไปนึกมาไปได้ใบสลิปไอ

เราก็เลยโทรกลับไปที่ร้านนั้นปรากฏติด
ผู้จัดการเขารับเขาบอกว่าเจอพาสปอร์ตของคุณ

เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าพี่ใช่ตัวจริงหรือเปล่า
กรณีเขาบอกว่าต้องเอาไปให้สายตำรวจก่อน

พาสปอร์ตตรงกันชื่อของเราอย่างนี้
ถึงจะได้รับจากมือคืนกลับมา

ปรากฏว่าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนึกขึ้นได้
ก็เลยโทรไปที่ปลายสายปลายทางของรถรถไฟนะฮะ
เขารับบอกว่ามีของหายครับ

คุณบอกรหัสได้ไหม ผมก็บอก รหัสไป อืม อ๋ อ
ปุ๊บ พอเปิดได้ปุ๊บเขาบอกว่าโอเค you คือเจ้าของตัวจริงเป็นไงฮะ

เรียบร้อยเลยคือถ้ายืนยั นได้มันง่ายเลยฮะ อ่า
ตอนดูหนังถอดแว่นก็ดูหนังไงแล้วก็ เอา

สามภาคมีสามภาค เป็น member ไหม?

โอ้ นี่ The Lord of Ring ฮะ
คุณเล่นเอาเรื่องน้ำมันกัญชาหน่อย อะมาเลย
พี่น้องครับน้ำมันกัญชามาแล้ว

แล้วจะมาอีกไหม ไม่อยากให้มา ทำไมอะ อ๋อ
ประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
พร้อมด้วยนายสาธิตปิตุเตชะนะครับผม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
มอบนโยบายการทำงานในวันแรก
ชูสโลแกน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ร่างกายแข็งแรง
เน้นยกระดับการให้บริการของสถานพยาบาล
ลดอัตราเจ็บป่วยความแออัดในโรงพยาบาลนะฮะ
พร้อมมอบหมายให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ
รับผิดชอบนโยบายกัญชาทางการแพทย์นะฮะ
หากจุดใดมีปัญหาให้ปรับแก้สำเร็จ
และผลักดันสารสกัดกัญชาเข้าสู่ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับ
เพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาเป็นลำดับแรกนะฮะ
ฟังให้ดีนะฮะกัญชาเพื่อสันทนาการ

แต่จะไม่ใช่ซื้อขายกันเองหรือพกออกนอกบ้านได้นะครับ
นอกจากนี้ยังเตรียมปลดล็อกกัญชากัญชาจากบัญชียาเสพติดประเภทห้าครับ

ซึ่งขณะนี้ได้หารือกับเลขาธิการอย.ครับ
เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการยาเสพติดให้โทษ
ส่วนกรณีการแจกน้ำมันสูตรของนายเดชาศิริพัฒน์
ประธานมูลนิธิข้าวขวัญนะฮะ
ถังที่ยังไม่ผ่านการรับรองจากอย.นะฮะ
นายอนุทินบอกว่าไม่สามารถทำได้ครับ

แต่ก็ยอมรับว่าได้รับการประสานงานจากนายเดชา
พื่อเข้าหารือเรื่องน้ำมันกัญชาเป็นการส่วนตัวครับ

เข้าร่วมด้วยนะฮะในอาทิตย์หน้านี้ครับ
ขณะที่ประธานมูลที่ข้าวขวัญนะฮะ
เดินหน้าแจกน้ำมันกัญชาให้กับผู้ป่วยไมเกรน

และสัปดาห์หน้าจะกลับมาแจกให้ผู้ป่วยเอ่อมะเร็งนะฮะ
ที่ลงทะเบียนก่อนหน้านี้อีก ห้าหมื่น คน

โดยอาจารย์เนชายืนยันว่าจะนำ ยาน้ำมันกัญชา
มาแจกให้ป่วยให้เร็วที่สุดนะฮะ

เอาน้ำมันกัญชาเนี่ยแจกให้ผู้ป่วยทั้งโรคลมชัก โรคความดัน
แล้วก็เตรียมแจกครั้งแรกในรอบ สี่ เดือนครับ
ที่วัดบางประหมอตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะฮะ
ตามกำหนดเดิมคือวันอังคารวันพฤหัสบดีวันอาทิตย์

คือตอนนี้เขาอยากให้เรียกกันว่าเป็นหมอเดชา

เพราะว่าตัวแกเองก็ได้เรียกว่าเป็นหมอพื้นบ้าน

แกก็กำลังรออยู่นะครับว่าถ้าทุกอย่างผ่านด้วยถูกต้อง
แกก็พร้อมเลยที่แกจะทำน้ำมันกัญชามานะฮะ

ก็บอกเลยว่าจริงแล้วของแกเนี่ยจะต่างจากที่อื่นนะ

จะมีการแยกออกมา แยกมาเป็นส่วนนี้เป็นสารตัวนี้ อืม
แยกตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ของแกเนี่ยจะมีทุกตัว
แต่ว่าจะมีตัวละนิดตัวละหน่อย อ่าซึ่งแกบอกว่าจะได้ผลดีกว่า อืม
ของแกนี่หยอดตาได้ อ่าแกบอกเลยของแกเนี่ย โอ้หยอดตา
มีแบบกรณีที่แบบตาเนี่ยเป็นต้อเป็นแกหยอดแล้วจะดีขึ้น
คือกัญชาในบ้านเมืองเราก็ยังถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากนะ
ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันมีความดีความอะไรยังไงใช่
แต่ว่าเพื่อนๆผมหลายๆคนก็รู้จักกัญชามานาน
แล้วก็เอ่อต้องบอกตรงนี้ว่าก็ก็ศึกษากันมาพอสมควร
แต่ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้

ไม่มี อะไรนะฮะ ยำ

เดี๋ยวนี้เขาอย่างนี้แล้ว เขามีเครื่องหมุนอย่างนี้แล้ว อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ๋อทีนี้มันทันสมัย หมุนแล้วผสมเลย
รถไม่ มีแล้วอุ้ยเดี๋ยวนี้แต่มียังมีอยู่ เดี๋ยวนะพี่ สองอะเข้าใจว่าไอ้ นี่มันยังไม่ได้แผ่ยังไม่แพร่ หลาย แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันก็คลาสสิก ผิดกฎหมายผิดกฎหมาย ไม่ได้ไม่ เออเออเออเออแต่ถ้างั้นพวกนี้ผิดกฎหมายนะฮะไม่ใช่คุณไปอย่างนี้หรือว่าไปไม่ ได้นะ

คือเขาบอกเลยว่าจริงแล้วต้องสกัดเป็นน้ำมัน
เท่านั้น แต่ตอนต้นตำ สกัดต้องสกัด

แล้วก็เหมือนเป็นเหมือนกับคล้ายแบบเม็ดเจลเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าตอนหลังเขามีการวิวัฒนาการมาทำเป็นน้ำมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะยังไงก็หารือกันให้เต็มที่แล้วกัน
เพราะว่าหลายๆคนผมว่าก็เป็นทางเลือก
เพราะบางคนโรคมะเร็งไม่รู้จะรักษายังไงแล้วอะ
ระยะหลังๆแล้วอะมีตัวนี้มาก็เพิ่มความหวังนะ
ก็อาจจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ

เมื่อวานที่มีการนำเสนอไปเป็นเรื่องราวของทางโรงพยาบาลหลอน
นะฮะมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาเข้าไปนอนพักรักษาตัว
ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนะฮะลักษณะเหมือนมีไฟดับปุ๊บลงไป
หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอเองเนี่ยเห็นเหมือนแบบเตียงนอนเนี่ยนะครับ

พอมันยุบลงไปหมอนเนี่ยยุบลงไปนี่ไฟดับปุ๊บปุ๊บ

แล้วก็นี่เขาบอกว่าเหมือนหมอนเนี่ยนะยุบลงไป
คือเขานอนอยู่ในนั้นเนี่ยนะฮะมีผู้สูงอายุนอนอยู่ด้วย
เสียงกลนก็ดังเธอบอกเธอพยายามที่จะหันซ้ายหันขวาหันเข้าหาแมง

เป็นประตูมันเลื่อนเปิดเห็นไหม

แล้วก็ปิดเข้าไป

ไอเปิดอะเข้าใจแต่ ปิดนี่คืออะไรเรียกพยาบาลสิคะ ถ้า คุณนอนอยู่ในห้องนี้คุณเห็นแบบนี้คุณทำยังไงผมป่วยผมป่วยอยู่ใช่ไหมฮะ ผมป่วยอยู่นะ ผมหายเลยฮะ กระโดดออกเลยฮะ เช็ค เช็คบิลข้างล่างแล้วกลับบ้านเลยฮะต่อ การดึกเออ เออ เหรอ กลับ บ้านเลย เหรอ
เตอร์กลับบ้านเลย เรื่องนี้ล่าสุดนะฮะเขามีคำชี้แจงออกมาแล้วนะครับจากทางด้าน ยังไงฮะ

มาฮะ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา

นาทีนายทวีศักดิ์นะครับ

โรงพยาบาลชื่อดังแถวสมุทรปราการนะครับ
ได้มีการออกมาชี้แจงนะฮะบอกจากคลิปที่ดูเนี่ย

ก็คือเรื่องเสียงของเตียงที่มันดังและที่นอนนั้นยุบตัวลง
นะครับสองคือเรื่องของไฟหัวเตียงกระพริบได้
แล้วก็สามเรื่องของประตูไฟฟ้า นั่นไง
ทางโรงพยาบาลขอชี้แจงนะฮะว่าเนื่องจากกรณีนี้เนี่ย

หรือว่าไฟฟ้าตกนั่นเอง
แล้วระบบไฟฟ้าสำรองเนี่ยมันทำงานไง
ซึ่งจังหวะนั้นนะฮะจะทำให้เกิดไฟกระพริบ
เมื่อระบบทำงานแล้วเนี่ยประตูมันจะไหลทำงานกลับไปเหมือนเดิม

โดยช่างเทคนิคเขาได้มีการอธิบายการทำงานของระบบประตูไฟฟ้านะครับ

ถ้าเวลาไฟตกหรือไฟขาดหรือดับ

ประตูนี้มันจะทำการรีเซตใหม่หนึ่งรอบ
นั่นก็คือประตูเนี่ยมันจะเลื่อนเปิด
แล้วก็ปิดเอง นะฮะ อ๋อ
แล้วระบบประตูก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิม

เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นเนี่ยพอไฟมันดับเห็นไหมตอนแรก
ไฟดับปั้ง แน่นอนว่าพอมันอย่างที่เขาบอกเลยพอมันทริปปุ๊บเนี่ยประตูมัน reset reset ปุ๊บมันก็เปิดแล้วมันก็ปิด นะ อันนี้ตรงนั้นที่เขาบอกนะฮะ อ่านะฮะส่วนเรื่องของเตียงหรือว่าหมอนที่ยุบลงไปนายทวีศักดิ์แกกล่าวบอกว่าทางโรงพยาบาลเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ เพราะวันนั้นเนี่ยมันมีคนไข้อยูทิปปุ๊บ เลื่อน เลย ไฟตก หนึ่งรอบ อ๋อ แล้วเตียงอะ อะเตียงอะ เอาแล้ว่ด้วยกันเจ็ดคน รวมคนที่ถ่ายคลิปด้วยนะฮะเจ็ดคนนี้ เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเสียงจากเตียงอื่นดังเข้ามาก็จะ
มีเสียงเข้ามาในเครื่องที่กำลังถ่ายคลิปอยู่เหมือนกัน เขาว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนในเรื่องที่ว่าหมอนมันยุบลงไปนั้นเท่าที่ดูในคลิปแล้วเขาไม่เห็นอะไร เขาบอกเขาไม่เห็นอะไรนะฮะ ส่วนเสียงที่ดังขึ้นไป เออ

ในห้องก็เป็นเสียงที่ดังออกมาจากระบบไฟฟ้าสำรองของเครื่องคอมพิวเตอร์
ที่ตั้งอยู่ปลายเท้าของเตียงที่คนถ่ายคลิปเขานอนอยู่
ซึ่งก็เชื่อเหลือเกินนะครับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นในคืนนั้นเนี่ยนะฮะ
เกิดจากระบบไฟฟ้าอย่างแน่นอน
อยู่แล้วป่ะ มันงอได้แต่ว่ามันต้องมีคน อันนี้มันเป็นระบบมือหมุนนะมันไม่ใช่ไฟฟ้าเพราะ
เตียงมันมีให้หมุนนะ แต่มัน ยุบขนาด ไหน อะ แต่มันดู ทำไมมันดูพอดีจังเลย จังหวะที่เขาถ่ายได้ถ้าไฟมันตก เออแต่มันก็พอดีไงพอใจไฟตกแต่เขาก็มันก็เป็นไปตามที่เขาอธิบายได้ไง ว่าคือนั่นนี่

คือแบบพอลมมันอย่างนี้ค่ะคือตอนแรกประตูมันปิด

ไม่ใช่ผมไม่พลาดจะได้ปูขนาดนั้น
อ๋อแต่ว่าเรื่องเรื่องราวทั้งหมดนี้

อะถ้าพูดว่าลี้ลับก็ยังมีบางส่วนที่ยังตอบไม่ได้

แต่เรื่องวิทยาศาสตร์เราไปประมาณสัก แปดสิบ แล้ว
แต่เรื่องนี้จะจบลงด้วยดี ถ้าเกิดมีอีกหนึ่งช็อตตามมา คือ
คือไฟดับฟึบแล้วมีเค้กวันเกิด

เขาจะเป็นอย่างนี้เหรอ โอ้โหทุกวันนี้เลยเป็นแบบนี้เจอยังไงเจอยังไง เอาเล่าดิไหนๆก็หลายไหนแล้วมา มา ผมเคยเจอผมพูดเลย ให้เล่าเหรอ โอ้โหเอาเอาเล่าได้เล่าได้ เอ่อที่โรงแรม หน้าอย่างผมไม่ค่อยเข้าโรงพยาบาลเท่าไหร่ เจอยังไง ที่โรงพยาบาลใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่
ทำไมโรงแรม จังหวัดไหนเนี่ย อายุทยา อยุธยา อยุธยา
ไปวันนั้นจะไปรุ่งขึ้นจะไปทำบุญ

เป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นโรงเรียนอายุทยา

วงชื่ออะไรนะที่ไป นี่ ร้องเพลงเพราะด้วย มาเจนต้า ครับผม ร้องเพลงโอ้โหเล่นสี่ห้าเพลงเด็กนี่ตะโกนเอาอีกเอาอีกเอา เอาอีกวงได้ ร้องเพลงด้วยเหรอพี่อะ เอาอีกนี่คืออะไร

ในห้องห้องสี่เหลี่ยม แล้วไงแล้วไง อ่า ไม่ไม่เป็นเป็นสี่ห้องพักเลย ประตูเข้าสี่ห้องพักแบบนี้ เออ
ติดกันอย่างนี้ รถวนอย่างนี้ได้ แล้วทางเดินอ๋อเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ชั้นเดียว ชั้นเดียว ไม่มีม่านไม่มีม่าน มีม่านไหมมีม่านไหม ไม่มีม่านนะ
มีม่านข้างในเป็นม่านบังหน้าต่างไม่มีม่านข้างหน้า ไม่มีนะ
ไม่ใช่ม่านรูดโรงแรม เกสต์เฮาส์ โอเค แล้วไงแล้วไงแล้วไง
ผมนอนกับพี่สาวห้องหนึ่ง
เลขากับแฟนทอมนอนห้องหนึ่ง
เพื่อนนอนห้องหนึ่งตากล้องนอนสองห้อง ครบเลย
ครบห้องพี่รถตู้นอนอยู่อีกบ้านหนึ่งอีกหนึ่งหลัง

นึกภาพเข้าไปปุ๊บผมเนี่ยประมาณสี่ทุ่ม
ผมกับเพื่อนอีกคนนึงมารวมตัวกันที่ห้องของตากล้องสองคน

มาเพื่ออะไรรู้ไหม มาเพื่ออ่า อ่า

กันรอรอช่วงนี้กำลัง ลำพัด

ในห้องน้ำได้ยินเสียงน้ำลงที่พื้นพี่

ไม่ได้มีใครอาบน้ำเพราะทุกคน อยู่ใน ห้องกันหมด กำลังลำพัดอยู่ เออเออ ไม่มีทุกคนอยู่ในห้องกำลัง ปึ๊บ ดอกแรกผมเนี่ยซึ่งกำลังนั่ง
อยู่หัวโต๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะคุณไปเปิดเพลงก็เดี๋ยวคุณเสียลิขสิทธิ์นะเนี่ย เจ้ามือเหรอ

ชื่อปิ๊กปิ๊กไปดูดิ

ไม่ไปไม่ได้พี่ลุ้นอยู่

เหมือนคนใช้ เหมือนน้ำที่ลงไปที่พื้นนะพี่

ผมเล่าข้ามนิดนึงช่วงที่ผมกำลังจะเป็นจะเป็นจะเป็นอยู่หัวโต๊ะอะหัวหัวเตียงอะ
ผมลากเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้แต่งหน้านึกออกป่ะที่มีล้ออะ
ลากมาฟืดแล้วก็มานั่งหัวปลายเตียงแค่นั้นนะลากแค่ทีเดียว
พอน้ำลงมาสองทีปุ๊บเห็นท่าไม่ค่อยดีแล้วแยกย้ายดีกว่า
ผมก็เลยเดินกลับมาที่ห้องที่พี่สาวนอนอยู่
เข้ามาในห้องปุ๊บพี่สาวทักดอกแรกเลย
ว่า ผ้าแกทำไมไม่หลับไม่นอนเนี่ยลากเก้าอี้เล่นกันทำไมตลอดเวลาเลยเนี่ย มีเสียงเป็น อุ้ย
พี่สาวได้ยินเป็นเสียงลากเก้าอี้ลากไอ้ล้อนั่นน่ะ
ขึดขัดขึดขัดขึดขัดตลอดตั้งแต่ผมออกไป

และขณะที่กำลังคุยอยู่นั้นมีเสียงกรี๊ดมาจากห้องของเลขา
เลขาเจออะไร วิ่งออกมาเลย มาหาที่ห้องกับแฟนทอม

แพทองก็กรี๊ดวิ่งมาทั้งคู่ ละเอียดมากกรี๊ดออกมาอ่า

แล้วไม่รู้อีท่าไหน

ทุกคนเจอแบบอย่างนี้หมด
ปรากฏรุ่งขึ้นก็ไปทำกิจกรรมตามปกติเล่น

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดว่าสวัสดีค่ะด้วย

ข่าวประตูคุมโปงอีกครั้ง คุมโปงอีกครั้ง
และค่อยๆเผยอมาดูอีกที

หนึ่ง สอง สาม นึกภาพนะฮะนอนอยู่บนเตียงนะฮะหนึ่ง สอง สาม

ผมผมเริ่มแปลกๆแล้วนี่อันนี้รายการอะไรเนี่ย
ผมมาผมมาเล่าเรื่องผีทำไมเนี่ย

ช่วงหน้าหมูออกลูกมาคล้ายช้าง

อ้าวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อนะคะ

ที่ตอนนี้เป็นแบบอยู่ในโลกโซเชียล
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหนักหน่วงมากเลย
สำหรับคลิปของหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังทำร้ายหญิงชรา

ด้วยการใช้ถังน้ำสาดใช้สายยางแบบฉีด
แล้วก็ใช้มือตีด้วยแล้วก็พูดเสียงดังใส่
ทั้งที่หญิงชาราคนนี้คือแม่แท้ของเขา
ทำให้ผู้ที่เข้าไปดูคลิปบอกเลยค่ะว่าโอ้โห
วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาบางคนด่าทอเยอะแยะ
นี่นะเขาพูดด้วย อืม อืม ที่มาถูกอีนี่ แล้วพิษอะทำไมไม่หลบเป้ง เป็นยังไงแกเป็นยังไง
คือหญิงชาราคนนี้ต้องบอกเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ

เรื่องนี้อยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี

นางมนต์นามสมมุตินะคะอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นลูก
แล้วก็มีสามีเนี่ยกำลังติดเครื่องเสียงรถยนต์อยู่ที่หน้าบ้าน

บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชี้แจงก่อนเลยว่า
แม่เขาอายุแปดสิบปีเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาสามปีแล้ว
ส่วนที่มีผ้าตนใช้น้ำสาดแล้วก็ใช้สายยางฉีดน้ำใส่แม่เนี่ย

แต่เนื่องจากว่าเนื้อตัวของแม่เนี่ยเปื้อนอุจจาระทั้งตัว

ส่วนที่เห็นในภาพที่ใช้มือตีดังเปี้ยเมื่อกี้ที่เราเห็นกัน
ตนไม่ได้ทำร้ายหรือว่าทุบตีแม่
คือเขาจะบอกแม่เขาซึ่งหูของแม่เนี่ยไม่ค่อยจะได้ยิน

แปะบอกให้แม่รู้ว่ามีอุจจาระเปื้อนตรงไหน
เป็นบางครั้งหนูไม่ได้ตีทุกวันไม่ได้ไม่ได้ตีไม่ได้อะไรมันแค่มันคือเหมือนมันมันมันโจมตีหนูไงเออหนู
หนูใช้เสียงคือใช้เสียงหมวดหนูใช้เสียงที่ว่าให้แม่เขาลุกขึ้น
หนูไม่ได้ตีไม่ได้อะไรคือมันไปไปทำหนูทุกวันนี้นะ หนูไม่มีเงิน
ที่หนูใส่หนูไม่ใช่ของจริง แต่หนูใส่เพื่อคุ้มครองคือเป็นเป็นในหลวง
ทุกวันนี้บางทีเงินยังขาดมือเลย ถามว่าวันนี้มีตังค์ไหมไม่มี
ไม่มีแต่ว่าหนูก็ต้องไปทำงานหลังหนูเป็นอย่างเงี้ย
มันอยู่ลูกอยู่เคยช่วยไหมไม่เคย
บอกว่าไม่ได้ตีทุกวันนะเมื่อกี้บอกไม่ตีทุกวัน
ทำไมพูดไปพูดมามีคำว่าตีออกมาแล้ว ไม่ได้ตีทุกวัน ไม่ตีทุกวัน
ไม่ได้ไปตี มีแป๊ะแป๊ะมาอะไรยังไงคือจริงต้องบอกว่าคลิปภาพที่ไปปรากฏอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
เป็นเพราะว่าลูกชายแท้ของของผู้หญิงคนนี้นะคะนางมนนามสมมุติเนี่ย
ก็คืออายุสามสิบสองปีเขาก็ร่วมมือกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบอย่างที่คุณมนต์เขาเล่าเลยว่า เออ
เขาเอาไปลงกับผู้หญิงคนนี้ ทั้งลูกชายของเขาเองแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ย อ๋อ
นอกจากจะไม่ทำงานแล้วตัวผู้หญิงก็ยังเคยทะเลาะตบตีกับคุณมนต์เนี่ย ด้วย
ลูกชายก็เข้าข้างผู้หญิงคนนี้ก็มาร่วมกันด่าทอตนด้วยถ้อยคำหยาบคายต่างนานา
นี่คือคุณมนต์เขาเล่าอะนะคะที่ผ่านมาเนี่ยลูกชายเขานอกจากจะไม่ช่วยทำมาหากินแล้ว
ยังเอาลูกชาย วัยห้าขวบและสิบเอ็ดขวบมาทิ้งไว้ให้ตัวเองเลี้ยงอีกแล้วก็ไม่เคยส่งเสีย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวเองก็รู้สึกเสียใจมากเนื่องจากคนที่ทำร้ายตนเนี่ยถูกสังคมประนาม
คือลูกชายที่ตนเองเป็นคนให้กำเนิดทั้งที่คนอื่นเนี่ยซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ญาติพี่น้องต่างเข้าใจและรู้ความจริงทุกอย่าง
ตนเองก็เลยขอยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำร้ายแม่บังเกิดกล้าวแม้กระทั่งคิดก็ไม่เคยทำ
ทางด้านคุณยายวัยแปดสิบปีค่ะก็กล่าวด้วยน้ำตานองหน้าบอกว่านางมนลูกสาวเนี่ยไม่ได้ทำร้าย
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำร้ายเลี้ยงดูตนอย่างดีคอยหาข้าวหาน้ำให้ตัวเองกิน
ส่วนที่นางมนใช้น้ำสาดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเนื้อตัวของตนนั้นสกปรก เปื้อนอุจจาระ อืม

คือคุณยายที่อายุแปดสิบที่นอนติดเตียง
เขาก็บอกว่าลูกสาวเขาเป็นคนดีเขาไม่ได้ทำร้าย

ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบถามข้อเท็จจริงเนี่ย
ก็ทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นฝีมือของลูกชายแล้วก็แฟนสาว
ซึ่งมีเรื่องทะเลาะกับแม่ก็เลยเอาไอ้คลิปนี้
เอาไปลงในโลกโซเชียลก็เลยทำให้ภาพนี้
ปรากฏออกไปซึ่งมันดูไม่เหมาะสม
ตัวเองกับเจ้าหน้าที่ทหารจึงว่ากล่าวตักเตือนนางมนต์ไป
ซึ่งก็ได้รับปากว่าต่อไปจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ถามตรงพี่หนุ่มดูคลิปรู้สึกยังไง?
เอาแบบไม่รู้จักไม่ได้ยินไม่ได้ยินที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เลย
เอาแบบความรู้สึกที่ดู ก็คิดได้ใช่ไหม มันก็คิดได้ คิดได้
คิดได้ว่าว่าเหมือนกับทำร้ายร่างกายคิดได้
คิดได้เนอะแล้วมีการพูดที่เหมือน ตะคอกมันเป็นคำ
พูด พูดแรงอะ คิดได้คิดได้

แต่ถ้าแม่เขาออกมาบอกว่าลูกไม่ทำร้าย

หมูออกลูกมาลักษณะเหมือนช้าง

อย่าบอกนะว่าหมูนี่เป็นแม่ใช่ไหม

มีรายงานมานะครับว่านายเจริญชมพูนะครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลเจดีดำ
อาจดีคำนะฮะอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวเนี่ย
เขาเลี้ยงหมูดำเอาไว้กลางทุ่งนา
แล้วเมื่อเย็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมครับ
แม่หมูเนี่ยนะฮะมันคลอดลูกออกมาหนึ่งคอก เออ
ตัวนะฮะสิบเจ็ดตัวปรากฏว่ามันมีลูกหมูจำนวนสามตัวเนี่ยนะครับ
ตายหลังจากที่ออกมาจากท้องแม่หมูได้ไม่นาน
ยิ่งไปกว่านั้นครับมันมีลูกหมูอีกสองตัว

ตัวเลขนั้นนะที่พูดมาเนี่ย ครับผม อ่า
คือตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวผู้อีกตัวนึงเนี่ยนะครับเป็นตัวเมีย
แต่ที่ประหลาดก็คือไอ้ลูกหมูสองตัวนี้ที่ตายไปเนี่ยนะครับ
คือจมูกมันเนี่ยเหมือนเหมือนงวงช้าง
แล้วที่สำคัญมีผิวเป็นสีขาวเทาใส

จึงเป็นที่แตกตื่นแล้วก็ประหลาดใจของเจ้าของนะฮะ

ต่อมานายเจริญครับเขานำลูกหมูทั้งสามตัวนั้น
ไปฝังเอาไว้ใกล้กับคอกหมู

ก็เปิดเผยนะฮะบอกว่าตนเองเนี่ยเกิดมาจากทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยไม่เคย

สองรูด้วย นี่ ตัวนั้นไม่โตนะฮะ มันเป็นรู
ไม่เท่ากับลูกหมูในคอกเดียวกันด้วย

ก็คือนายเจริญเนี่ยเขาก็เลยนำผ้าขาว
มาปู นำดอกไม้ทูบเทียน เออ

เพราะว่าเห็นว่าลูกหมูมันตายไปแล้ว

แต่มีเพื่อนบ้านนะฮะหลายคนยังไง
ไปมองแล้วก็ตีเป็นตัวเลข

มันคือหนึ่งเจ็ด สิบเจ็ดตัวสิบเจ็ดตัว

สิบสี่ เออ สิบสี่แล้วไงต่อ สิบเจ็ดลบสามโอ้คิด
ค่นั้น อ๋อ

ตายไปสาม ก็เหลือสิบสี่ เออ

ว่าวิ่งวิ่งวิ่งไปสามคนวิ่งไปสามคน

แล้วก็มีดูดิมีอะไรนะลกกับสดือเขาเรียก

น้นคำตายซะด้วยนะฮะ แม่

ก็ไม่เป็นไรเราออกทีวีเราก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะ

แล้วอยู่ๆมีคนมาต่อยหน้า

ดูนี่ฮะโลกออนไลน์ขนาดนี้ครับ

จากผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่มีชื่อว่าคุณเต๋ครับ
ซึ่งได้เล่าเหตุการณ์ถูกหญิงคนหนึ่ง

ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ

โดนทำร้ายเนี่ยก็เดินไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นฮะ
ก่อเหตุตบหน้าผู้หญิงอีกรายครับ

คนแถวนั้นต้องเข้ามาช่วย เขาเป็นใครนะคนนี้ นั่นสิครับ นี่ดูข้อความดิ นี่ไง อืม อุ้ยผมจะไปรู้เลย ผู้หญิงคนนี้คือใคร ถามผม
เขาเป็นใครอะครับ เคยเจอคนนี้เลยค่ะที่ป้ายรถเมล์ตรงจตุจักรตอนมืดๆหน่อย
เดินมากระชากแขนแล้วก็ด่าเราแรงมากๆ
ดีที่คนแถวนั้นมาช่วยกันเราออก
ไม่งั้นโดนมากกว่าด่าแน่ๆนี่ นะฮะ อืมอืม เอออันนี้บางคนบอกเจอ
อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เขาได้ฮะแอ้งจี้อย่าอย่างงี้รายการสดมันไม่มีอะไรจะแก้กันอ่ะ
ลับไปดูสิ่งที่เราเห็นคือเขาถือปากขวดอยู่หลังเรา ตอนนั้นคือ ตกใจมากอันนี้คือเมา เนาะ เอออืมอืม น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเป็นไปได้ น่ากลัว นะอาจ จะเป็น คนแบบ สติไม่สมประกอบหรือ เปล่า เป็น ไปได้ ไม่แปลกนะบางทีพี่พี่พาไม่เห็นรู้จักน้องเขาพี่พี่ก็ไปทับเขาได้ ฮะ แองจี้อย่าอย่างนี้ รายการสด เนี่ยมา
มันไม่มีอะไรจะแก้กันได้พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกกันหยอกกันหยอกกันรู้จักกันหยอกกัน มาอีกแล้วเหรอซันประชากร

อุ้ย ทำไมหันมามองหน้าพี่อย่างนั้น

มีด้วยเหรอซันไปเปรียบเทียบใครเป็นหมา
เขาบอกว่าต้นหอมร้องไห้โฮ

ใช่ไหม ใช่เขาเหมือนเหมือนบอกว่าพอเป็นวัน

หลังจะออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดแล้วก็หลุดประโยคทำเอาหลาย
คนสงสัยนะครับก็เรียกว่ายังดูเป็นเหมือนการเข้าข้าง
พริตตี้สาวน้องบลูจิรารัตน์อยู่เนี่ยนะฮะตั้งแต่เคยบอกว่า
ผมทิ้งเขาไม่ได้รวมถึงครั้งนี้นะครับที่หลายคนบอกว่าเป็นคำพูดที่ดูแรง
อยู่เหมือนกันนะฮะโดยคุณซันนั้นพูดบอกว่าเหมือนคนคนหนึ่งมาบ้านผม
แล้วเขาก็โดนสุนัขที่ผมเลี้ยงไว้กัดผมก็ต้องรับผิดชอบเขาใช่ไหมครับ
กันแน่ที่เป็นสุนัขนะครับทางด้านต้นหอมนะฮะที่จัดรายการ
พุทธทอล์กพุทธโธอยู่นะฮะในเวลาที่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา
ซึ่งเป็นรายการที่ให้คำปรึกษาคนที่โทรมานะครับขณะที่ต้นหอมเนี่ย
ฟังเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะถึงกับร้องไห้โฮในขณะจัดรายการ
สรุปว่าไม่รู้ว่าใครจะให้กำลังใจใครกันแน่และต้นหอมนะครับที่ถึงกับเอ่ยปากว่า
เข้าใจคนทางบ้านที่โทรเข้ามาว่าความรู้สึกของคนที่ไม่คิดว่ามันจะแทงข้างหลังนั้น
มันจะเป็นยังไงนี่นะฮะซึ่งต้นหอมเองก็ย้ำนะครับว่าไม่ได้บอกว่าหมายถึงเคสไหนนะ
แต่แค่เคยเจอมาแล้วก็พูดบอกคนที่โทรมาหาด้วยว่าผู้หญิงที่เขาเลือกก็เหมาะสมกันดี
ผู้หญิงไร้ศีลธรรมกับผู้ชายที่ไม่รู้จักพออะดูฮะ อืม
ไม่ได้ไม่ต้องขอบคุณมาก แล้วก็ไปอยู่กับอี

ศีลเสมอกันแล้วว่าคุณไมค์สา

ไหม คุณมายบอกไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ คนที่
เราไม่คิดว่ามันจะแทงข้างหลังเราอะ อะไปที่ลูกก่อน ชอบจริงอะ เดี๋ยวก่อนนะ ใครจะปลอบใจใครดีพี่ ไม่
กูไม่ไหวเหมือนกัน ไปไปไม่ถูกเลยอะ และ topic ประจำวันนี้
มาแนะนำตัวแบบฟัง คุณแม่รุ่นสองปทุมธานี เข้าใจอะมา

ก็เป็นเคสแบบเขาก็คงเล่าถึงเคสที่เขาฟังมา

พี่สามคนก็จะแบบให้คำปรึกษา

แล้วแต่ชีวิตแต่ละคนมาให้คำปรึกษายังไงอะไรแบบนี้
แต่ช่วงนี้กูรูที่ให้คำปรึกษาก็โดนอยู่เองนะฮะ

ก็โดนข่าวไง อืมนะ
เราแบบอยากจะบอกคุณผู้ชมเน้นย้ำอีกสักนิดนึง
ว่าสามารถลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดนะฮะ

ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงยี่สิบห้าของเดือน
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ

หกสิบสอง เลย ก็เรียกว่ากดโทรศัพท์เข้าไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์สี่เหลี่ยมโทรออกฟรี

โทรศัพท์กันไปได้เยอะเราจะได้ไปลุ้นรางวัลกัน

มานี่ดีกว่าครับผมคุณแอมพิธาน

เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์คู่กันยอมรับต่อหน้าสื่อต่อหน้าแฟนสาวเลยนะคะ
คุณออมสุชาว่ามีความพร้อมที่จะแต่งงาน
คุณแอมเขาบอกนะงานนี้คุณแอมก็เผยให้ฟังบอกว่าตนเองเนี่ยพร้อม
แต่ไม่อยากจะเร่งอะไรมากเพราะว่าต่างฝ่ายต่าง
ยังมีงานที่ต้องโฟกัสเป็นหลัก

ออมก็เปิดใจบอกว่าไม่อยากให้มองเรื่องอายุ

อยากให้ทั้งคู่ทำตัวสบายกันแบบนี้ไปก่อนดีกว่า
นักข่าวก็บอกว่าทุ่มให้เวลางานแบบนี้

คุณแอมตอบเลยบอกว่ายังครับยังดูกันไปเรื่อย
คุณออมก็เลยบอกว่าเขายังไม่ได้ถามเลยว่าอะไร

ข่าวบอกแค่นี้ถามแค่นี้จัวมา
แล้วนักข่าวก็ตอบบอกว่าเราพร้อมแล้วหรือยัง
คุณแอ มก็เลยบอกว่าจริงก็พร้อมแล้วนะครับ อืม

ออมเองเป็นผู้หญิงคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงนักข่าวถาม
คุณออมบอกว่าคือออมอาจจะเป็นผู้หญิงที่ชิล
ไม่อยากให้เรื่องอายุหรือเรื่องอะไรต่างนานา
มาเป็นตัวบอกว่าเราจะต้องแต่งงานแล้วนะ
ออมอยากให้สบายอีกอย่างในช่วงนี้
เป็นช่วงที่ออมและพี่แอมทำงานค่อนข้างหนัก
ออมก็เข้าใจว่ามีหลายอย่างที่เขากำลังเริ่ม
มีสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสอยู่ซึ่งตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วย

คุณออมบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเราให้มิวเข้าไปก่อนเลย
เอาจริงเราก็ไม่ได้คิดเลยไม่ว่าจะแบบว่า
ฉันอายุเท่านี้แล้วนะฉันต้องรีบ
ออมว่ามันไม่จำเป็นเป็นที่แบบว่ามันจะมาเป็นตัวแปร

ขอเสียงกันเขินได้ไหมปีหน้ามีลุ้นไหมฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะคือ เราก็ให้มิวไป

บังเอิญไม่ได้ฟัง ก็เห็นแบบเอ๊ะรถเมย์ อ๋อ
ผมอยากดู feel เขาว่าเขาแบบ ไม่ทำไมเขาดูเหมือนรถเมย์อินเนอะ
เขาให้ตอบนี่ไงก็อ่านตามที่น้องตอบมา
มีลุ้นไหมฮะ ไม่รู้ไม่รู้ เราให้นิวไปก่อนเลยอ๋อเหรอ ว้ายไม่รู้ไม่รู้เออ ไม่ ถามคุณนะ ถามคุณละ
แหม ล่อซื้อแทนแอง จี้ นะเอ อนะอะคุณแอมก็บอกว่าเขาก็คิดเหมือนออมเลยครับผม เออล่อ ซื้อ ล่อซื้อล่อซื้อครับ
ผมอยากจะให้เราดูกันไปสักพักนึงเพื่อให้มั่นใจเพราะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก
เราได้เห็นทั้งคู่ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็คู่ที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ผมเลยอยากจะให้เวลาถ้าผมหรือออมเลือกใครหรือว่าเราเลือกที่จะแต่งงานกัน
ก็อยากให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมีความสุขประสบความสำเร็จ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่รีบครับ
เขาเป็นผู้ชายที่ตอบคำถามดีเนาะ
คือเขาก็ชัดเจนเขาก็ให้เหตุผลของเขาอะไร

เขาเป็นแฟนกับร็อก เกอร์พี่ปู จะขอยืนยันนอนยัน น้องคน นี้

ไม่มีใครห้ามด้วยปล่อย ปล่อย ใช่ไหมไม่เป็นไรผมร้องเองผมรู้ไม่เกินเจ็ดโน้ต
ยืนยันนอนยันแน่ๆใช่ไหม แน่ใจคำ ยืนยันยืนยันเฉย
เพลงเขานะฮะยืนยันครับผมนะฮะ
เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าได้เห็นภาพที่สร้างความฮือฮาตลอด
เรียกว่าไปเที่ยวไหนก็จะโพสต์รูปให้ขิงกันตลอด
คนอิจฉาอิจฉา ขิงแปลขิงแปลว่า

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เป็นล้านคนตรงนี้
ก็คงจะเห็นเหมือนผมว่าสระใหญ่จริง

สาบานเลยว่าดูแต่ลายกระเบื้องกับผิวน้ำจริง ๆ
เป็นการวางกระเบื้องที่ ลงตัวผมดูผมดูเก้าอี้คู่ข้างหลัง
เก้าอี้คู่หลังนะฮะอ่าใช่ใช่ต้องดูองค์ประกอบดูองค์ประกอบนะฮะ โอ้ย ครับผม
บอกตรงนี้นะฮะเห็นภาพแล้วต้องบอกเลยว่า
คุณผู้ชมคิดเองแล้วกันว่าโฟกัสจุดไหน
โอ้โหนะฮะแม่

ดูแบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเลยเวลาเราเห็นรูปพี่ปู

ใช่ จะขอยืนยันนอนยัน
ยันทั้งวันน่ะ ยืนยันก็ยันทั้งวันพี่ปูเนี่ยดูแล้ว
ช่วงหน้าเราไปดูความน่ารักของน้องโพบ้าง
ลูกพี่ชาคริสต้องบอกเลยว่าน่ารักจริงนะ
ดี๋ยวกลับมา น้องโพแป๊บเดียว กลับมา
พี่หนุ่มทำอะไรคะพี่หนุ่มไปเดินดูบอร์ดเหรอคะ
มาเป็นแผงเลยมีทุกอย่างครบเลย

น้องโพลูกพ่อคริสกับแม่แอน
ตัวแค่นี้ก็บอกแล้วว่าทำคุณย่าชื่นใจจริงนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นพลังให้คุณย่าจริง
สำหรับน้องโพลูกชายของพ่อชะคริสแย้มนามกับแม่แอนพัทริธานะคะ
ก็เรียกว่าคอยดูแลคุณย่าแทนพ่อได้แบบสบายเลย
โดยล่าสุดค่ะแม่แอนก็โพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักของน้องโพ

เข็นรถวิวแชร์ให้คุณย่า พร้อมกับแคปชัู่ นนี่ไงช่วยเข็นอืมเอ็นด
เอ็นดู พี่โพช่วยทุกเรื่องทุกราวออกแรงแข็งขันให้คุณย่านะคะ
ยาย่าก็ได้เออแวะถามย่าเป็นระยะว่าโอเคไหม
เรียกว่ามีความตั้งอกตั้งใจช่วยของน้องโพนะคะ
ทำเอาคุณพ่อคุณแม่ยิ้มกว้างด้วยความปรับปลื้มใจ
น่ารักเป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยดูสิ
แล้วคุณย่าคุณตาคุณย่าคุณปู่คุณย่า
เวลาเจอหลานเนี่ยก็จะมีกำลังใจขึ้นมา

รู้จักพูดด้วยไงรู้จักถามเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงเจอเด็กน่ารักแบบ
โอเคไหมโอเคไหมอย่างนี้ น่ารักน่ารัก

ผลไม้ ใช่แล้วถ้าเขาทำอาหารชื่อเขยจันเนี่ยนะอาหารของเขาอร่อยเยอะแยะมากมายเลยอืม
ห้อยจ้อ ห้อยจ้ออร่อยมากของเขยจันเนี่ยคือไปหาหา search ในเน็ตได้เลยสั่งของคุณชาคริตก็ได้เลย ห้อยจ้อ
อุ้ยคุณจะคิดทำอะไรอย่าง ผลหมากรากไม้มา เต็มเป็นคนเป็นคนทำอาหารอร่อย แล้วก็ประณีตเรื่องอาหารมาก
นี่นี่เขาบอกเลยเนี่ยเย็นวันศุกร์แบบนี้สายปาร์ตี้ไม่ควรพลาดนะเขาบอกนี่ผม โปรโมทให้ หน่อยนี่เขาบอกนี่มีนี่มีฮะมีอะไร คะวันนี้
มีหอยจ้อแล้วก็มีพวกกับข้าวอาหารอะไรแบบนี้ด้วย

ไปแล้วพี่หนุ่ม
อะไรวะ มันมันเอออ๋อนาฬิกานาฬิกา โอ้ยตกใจใจหายแว นาฬิกานาฬิกา

ทำอะไรนะเจ็ดวินั้นน่ะ ก็โชว์หน้าบูไง
เอางี้ผมให้คุณผู้ชมเลือกระหว่างเรื่องก้าวที่คุณจะอ่าน หรือคุณจะพูดขยี้ต่อเรื่องเมื่อวานที่คุณจะพูด
เดี๋ยวนะเมื่อวานมันเป็นกรณี

แล้วนางเอกเนี่ยไปแอบซุ่มคบ

กับจะทักกันว่าอะไรดีคะ

แอบซุ่มคบแบบชั่วครั้งชั่วคราวใช่ไหม

ก็คือแอบสมแก๊ป
กันนิดนึง โอ้โอ้โอ้ เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง เพราะเมื่อวาน ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่ไม่คำว่าสมาแก๊ปคืออะไรคำว่าสมาแก๊ปคืออะไรแอนจี้ สมาแก๊ปคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อวานเนี่ยพอพูดไปปุ๊บใต้เตียงดาราเขาไป
เราไม่รู้แล้วก็ข้อมูลมาอย่างนี้
อะไรก็ไม่รู้หนูว่าอันไม่ใช่ มีตัวย่อไหม

ตอบรู้เต็มตกใจไลน์มาเต็ม

ตอบถูกไม่ถูกไม่รู้แต่คนไลน์มาถามหนูส่วนตัว

นี่นี่นางเอาไปเขียนไว้นะใต้เตียงดารา

นั่นไง นี่เรื่องหนุ่มกันนี่ไม่ต้องเลยนะ

ว่าคู่รักวัยรุ่นที่ดูรักกันมาก

นางเอกลูกครึ่งกับดาราชายไฮโซนามสกุลดัง

คนใหม่ของผู้หญิงคือน้องชายดาราซุปตา
คู่นี้เจ๊ม้าเคยเจอ

อ้าวพูดไม่ได้แล้ว แองจี้เมื่อวาน

นี่ให้ดูใต้เตียงดารา

จากเพจนี้ใต้เตียงดาราก็จะเป็นอีกเพจหนึ่งนะที่มดดำเป็นเจ้าของ
เป็นแอดมิน ใต้ตูดดารา เพจอะไร

โอ้โหอันนี้เข้าใกล้กว่าใต้เตียงอีกนะ ตกใจ เพื่อนก็ ส่งมาให้ ใกล้ ใต้เตียง

แค่สามชั่วโมงคนดูเกือบสี่แสนแล้ว
คนก็คอมเมนต์ทายกันต่างนานา

จะอะไรก็ยังไงหนุ่มไม่เกี่ยว

ไม่ต้องกลัวฮะไม่ต้องกลัวฮะพูดได้คำเดียวเลย ขังรวมนะครับผมนะฮะ

ไม่เหงาไม่เหงานะฮะมีเพื่อนคุย แต่เราไม่ได้บอกใครพี่พา หนูไม่ น้องบอกว่าเออดา รู้แล้วรู้แล้ว
ดาราอารมณ์ขันผมผม

ตาเดินไปเดินมาตลอด อะถูกไหมอันนี้ นางเอกลูกครึ่งโอ้ โหรู้เลย อะถูกต้อง อะลูกครึ่งเยอะ

พระเอกก็เป็นไฮโซแล้วเป็นดาราโอ๊คเยอะ

ไม่ใช่ อันนี้ high school อย่างเดียวเลย
High school ล้วนๆเลย รอลูก High school นี่รอลูกไปเรียนนะ
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันวันจันทร์ ครับผมขอบคุณครับ

คุณผู้ชมไปแล้วเจอกันวันจันทร์นะคะ